มาดูเส้นทางนี้กันหน่อยนะครับ
ก็เป็นไอเดียของตำรวจเนี่ยนะ

เขาไม่ง่วงแล้วก็ร่วมสนุกกันบนท้องถนนไปด้วยนะครับ

แต่คราวนี้เป็นป้ายคำถามเส้นสูงเนิน

ไปด้วยไก่อะไรดุที่สุด

ซินเดอเรลล่ามีคนแคระกี่คน

ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกรอรอคำตอบ

คือคำถามเหล่านี้เป็นไอเดียของตำรวจสพสูงเนิน

ทำขึ้นเพื่อรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางท้องถนน

ตำรวจภูทรภาคสามนำภาพเหล่านี้มาโพสต์

หมายเลขยี่สิบสี่โชคชัยเดชอุดม

ที่ทำให้ผู้ขับยานพานะและคนในรถเนี่ย

คุณตื่นแล้วก็มัวแต่นั่งคิดเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ไอเดียเหล่านี้ทำให้ผู้พบเห็นเขาก็เลยถ่ายไว้
คุณผู้ชมพร้อมจะตอบคำถามหรือยัง
คำถามแรก ไก่อะไรดุที่สุด ค่ะ
ไก่อะไรอะไก่ ไม่รู้อะเนี้ย คำถามแรกก่อนฮะไก่อะไรดุที่สุดฮะ

เฉลยคำตอบในสามกิโลข้างหน้า
คำตอบก็คือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
คุณเป็นครูภาษาไทยคุณคงรู้ กลางค่ะไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งเออดุสุด
กลางนะฮะอันนี้คำถามนะครับ
ส่วนคำถามที่สองในเรื่องซินเดอเรล่า
มีคนแคระกี่คนอันนี้ผมอยากจะกราบคนตั้งคำถามจริง คุณเดี๋ยวก่อน
ไมคุณรู้ก่อนนะ อ๋อ ผมเนี่ยไม่รู้ผมเอ๊ะในเรื่องซินเดอเรลล่าเหรอมีคนแคระกี่คนฮะก็ต้องเจ็ดคนสิ ก็นั่นน่ะสิแล้วคำตอบก็คือในเรื่องซินเดอเรลล่า ไม่ ไม่เล่านิทานให้ลูกฟังบ่อยอะ เออ สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด ค่ะ
ในเรื่องสโนไว้ห่างไปอีกนิดนึงมีป้ายคำถาม
เดือนอะไรมี สามสิบสอง วันอ่าติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าห่างออกไปอีก สองถึงสาม กิโลเมตรมีคำตอบว่า นะฮะเต็มที่ก็แค่สามสิบเอ็ดอะ เดือนกว่า

ซึ่งทั้งสามป้ายมีข้อความช่วงท้ายเหมือนกันว่า

โดยงานที่ติดตั้งคือสถานีตำรวจภูทรสูงเนิน
เรื่องนี้เราไปคุยกับภูมิกับการสพสูงเนินนะ
ตำรวจเอกวัฒนยูรุ่งรัศมีบอกว่าเป็นแนวคิดที่ทำให้คนขับรถที่กำลังง่วงนอนเนี่ย
เขาเกิดความสงสัยอยากรู้คำตอบอยากจะอ่านป้ายต่อไป
ตุ้นให้ตื่นตัวขณะขับขี่อาจจะทำให้หายง่วงได้นะครับ
ประกอบกับอย่างที่บอกเส้นทางนี้เป็นเส้นทางตรงนะครับ
ตรงแล้วก็ยาวด้วยกลัวจะหลับในกันนะฮะ
แล้วก็รถชอบวิ่งเลนขวาชุดป้ายคำถามนี้ติดอยู่ด้านซ้าย
ทำให้คนขับขี่ขับชิดซ้ายมากขึ้นก็อาจจะช้าลงนิดนึง
ก็ทำให้การจราจรไม่หนาแน่นด้วยในเฉพาะเลนอะไรนะ
ไม่หนาแน่นเฉพาะเลนเฉพาะเลนขวาอย่างเดียวนะ ฮะ ค่ะเออ
ทำยังไงดีเนาะแล้วเป็นคนแบบอยากหาคำตอบอะ
อย่าหาคำตอบด้วยการรีบบึงขับเร็วไปอีกสามกิโลข้างหน้า
เพื่อที่จะไปดูคำตอบให้ได้เลยเดี๋ยวต้องเอาชนะเวลา

ตอบอีกสามโลแล้วก็อย่านะเปิดเสิร์ชหา
อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันไม่ได้ดูทางเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ